ดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตเขากำลังให้ความสนใจ
เพราะว่าหมอล็อตเนี่ยเขามีการโพสต์คลิปช้างป่าออกมาขวางถนน
แต่เขาบอกว่าในท้ายที่สุดก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ไม่ให้เกิดการปะทะกันระหว่างช้างป่ากับรถบรรทุกนะคะ
เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ

มาถ่ายด้านนี้เหรอ ทีละคันก็
ทีละคันก็ได้ ทีละคันทีละคัน อ่าหยุดก่อนเออ อ่าหน้าว่างไป ไป ไปเลย

ตัวเท่าสูงเท่ารถบรรทุกเลยค่ะ

เพราะว่าบางทีช้างเหล่านี้ชอบกินอะไรที่อยู่บนหลังรถบรรทุกไงคะ
เหมือนเขาได้กินแล้วผ่านไปได้ผ่านไปแล้วได้
เก็บสวยหน่อยนะคะคลิปที่คุณผู้ชมได้ชมไปเนี่ยนะคะเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าช้างป่าตัวใหญ่เนี่ยมันออกมาขวางถนนพอดี
เส้นทางผ่านไปยังเขาใหญ่ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปเนี่ยนะคะ ที่ตะโกนบอกให้รถบรรทุกไปไปเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเสียงของหมอล็อต พัทรพลมณีอ่อน เป็นนายสัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปเลย
ซึ่งก็กำลังให้คำแนะนำกับคนขับรถบรรทุกบอกว่าค่อยขับออกไปนะไปช้าๆหลีกเลี่ยงการปะทะกับช้างสีดอหรือที่หมอล็อตเขาเรียกว่าพี่ด้วน
เอ๊ะพี่ด้วนนี่ชื่อคุ้นๆมากเลยนะเหมือนมันจะออกมา บ่อยอยู่เหมือนกัน เออเหมือนที่มันเคยทะเลาะกันกับอีกพาอีกตัวหนึ่งที่ที่เขาใหญ่เหมือนกันอ่า เออ หมอล็อตเนี่ย เขาโพสต์คลิปนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าแยบยนต์ช้างป่าออกมาบนถนนเปิดทางให้รถวิ่งเลนเดียวพอรถจะวิ่งผ่าน
ขณะที่รถสิบล้อพอช้างเดินมาข้างรถ ด้านหน้าว่างก็ขับไป ต่างฝ่ายต้องมีชั้นเชิงอันนี้หมอล็อตเขาโพสต์ไว้นะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะเลย
แล้วก็ตั้งคำถามกับหมอล็อตด้วยว่า
ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมถ้าเราไปเจอช้างป่า

มาให้ข้อมูลคุณผู้ชมหน่อยเป็นความรู้นะ
หมอล็อตเขาบอกถึงจุดด้อยและสัญชาติยานของช้างศรีดอว่า

ต่อสู้เพื่อแย่งถิ่นอาศัยกับช้างป่ามีงาย่อมเสียเปรียบ
หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าจึงเป็นทางออกหนึ่งที่จะมีไว้เพื่อการอยู่รอด

มันสมองใหญ่รอยหยักเยอะ

ดังนั้นการคิดหาทางออกและเอาตัวรอดเช่นนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่งั้นช้างศรีดอคงศูนย์พันไปแล้ว

ของแบบนี้เล็กน้อยก็ยอมไม่ได้
เพราะถ้ายอมแล้วติดใจเรียนรู้ไปเรื่อยไม่จบ
ปัจจัยเสริมที่ทำให้ช้างป่าและรถยนต์เจอกันคืออะไร

เพราะที่เป็นเช่นนี้ทุกวันก็เพราะคิดว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรนั่นเอง
ก็เป็นเกร็ดความรู้คุณผู้ชมนะในการเรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ตามธรรมชาติของช้างป่ากับคน
แล้วกันที่หมอล็อตฝากเอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้ละเลยเรื่องแบบนี้
ค่ะคือช้างป่ามันฉลาดอย่างที่บอกอะ
มันรู้แล้วว่าเส้นทางนี้มีรถอะไรวิ่งแล้วรถขนส่งเนี่ย
ของกินที่มันกินได้มันก็จะออกมาดักไง

ป่าของกินน้อยมาข้างล่างก็มีของกิน
คือมนุษย์ก็ต้องเรียนรู้ที่จะต้องเอาตัวรอดจากการเผชิญหน้ากับมันแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ

อันนี้ช้างน้อยน่ารักนะคะ
ใครเห็นเนี่ยต้องหลงรักช้างน้อยเชือกนี้แน่นอน

ไหนหอมแก้มหน่อยลูก

นะจุ๊บก่อนลูก อืม โอ้
เอาใหม่ โอ้ทำไมเก่งจัง เอาอีกข้าง โอ้ยฮักฟอร์มขนาดนี้เลยนะ ฮะ โอ้โหเสียง
จุ๊บเขาแรงเลยอะ มากแสดงว่าแรงดูดแบบจุ๊บอย่างนี้เลยอะ เลย

โอ้โหมีคะมีขาน้ำเพชรขานะคะ

นี่เป็นความน่ารักระหว่างควานช้างและช้างน้อยที่ชื่อว่าน้ำเพชร
ดูจากคลิปแล้วช้างน้อยน้ำเพชรเนี่ยแสนรู้น่ารักแน่นอน

แถมยังรู้จัก ส่ง สายตาน่าเอ็นดูด้วยนะคุณ โอ้ โห เบส
คลิปนี้ถูกโพสต์โดย ควานช้างซึ่ง เป็นเจ้าของคลิป หอมแก้มหน่อยลูก
และเป็นคนที่เลี้ยงช้างน้ำเพชรอยู่ภายในปางช้างแม่สาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ไปแสดงความเห็นชื่นชม ความสามารถของเจ้าช้างน้ำเพชรเนี่ยนะคะ
พร้อมทั้งให้กำลังใจหนุ่มควานช้างคนนี้ด้วย
ฝึกให้ช้างน้อยน้ำเพชรมีความน่ารักแสนรู้อย่างที่เห็น
หรือเป็นเพราะว่าช้างเขาจุ๊บบ่อยแต่ด้านใสก็ไม่ทราบเหมือนกันน่ารักที่เดียว
ลองไปเที่ยวกันดูลองให้ช้างจุ๊บดูนะเป็นยังไง